มาติดตามอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างนะคะมีฝนตกหนักก็เลยทำให้สิบล้อ
มองไม่เห็นไปชนกับรถพ่วงจอดเสียอยู่ก็เลยหักหลบแล้วไปชนกับกระบะ
แล้วก็พุ่งชนกับต้นไม้อีกทีนึงนะคะแล้วก็มีเหตุอุทาหรณ์สำหรับโจวัยสิบแปดปี
ซิ่งรถจักรยานยนต์ไปเฉียวชนแล้วก็ล้มนะคะ
รถบรรทุกผ่านมาทับซ้ำเสียชีวิตค่ะที่ติดตามอุบัติเหตุทั้งหมดจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
เริ่มที่จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อชนกับรถกระบะพลิกคว่ำ
บนถนนประหลโยธินขาล่องช่วงอำเภอบ้านตาก
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนรถสิบล้อจอดตะแคงอยู่ในร่องกลางถนน
ขณะที่รถกระบะชนกับต้นไม้พังยับเยินในร่องกลางถนนเช่นกัน
สอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาโดยรถบรรทุกวิ่งมาในช่องทางด้านซ้าย
ไม่ทันสังเกตว่ามีรถพ่วงที่บรรทุกจอดเสียอยู่จึงหักหลบออกมาช่องทางขวา
ทำให้เฉียวชนกับรถกระบะจนเกิดเหตุดังกล่าว
ที่จังหวัดสมุทรสาครเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเกษตรพัฒนาอำเภอบ้านแพ้ว
รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีมะพร้าวนับพันลูกตกเกลื่อนถนนสายคลองตันสวนส้ม
ในพื้นที่หมู่สามตะบนเกษตรพัฒนาเป็นระยะทางยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ สอบถามชาวบ้านยังไม่ทราบว่าเป็นของใคร
โดยภายในลูกมะพร้าวถูกนำน้ำออกไปทั้งหมดเชื่อว่าเกิดจากรถที่บรรทุกมะพร้าวมาจำนวนมาก
ทำหล่นทิ้งไว้พร้อมประกาศบอกเจ้าของสวนมะพร้าวให้มารับคืนด้วย
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งแล้วถูกรถบรรทุกหกล้อทับซ้ำจนเสียชีวิต
เหตุเกิดบนถนนพหลโยธินขาเข้า ช่วงทางด่วนตรงข้ามมหาวิทยาลัยกรุงเทพอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ผู้เสียชีวิตคือนายชินวัฒน์บุญศรีอายุ สิบแปด ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ สอบสวนนายสายันหนูพุ่มอายุ สี่สิบห้า ปี คนขับรถบรรทุกหกล้อให้การว่า
ขณะขับมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์ขับแซงขึ้นมาก่อนจะพุ่งชนท้ายรถเก๋งที่อยู่ช่องทางด้านขวาอย่างจัง
ก่อนที่รถจะล้มแล้วกระเด็นเข้ามาที่รถของตนเองแม้จะพยายามหักหลบแต่ก็ไม่พ้นจึงทับร่างเข้าอย่างจังจนทำให้มีผู้เสียชีวิต
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุหนุ่มโรงงานซิ่งรถจักรยานยนต์แล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน ถูกรถเก๋งที่ขับตามมาเบรกไม่ทันชนท้าย
ทำให้นายปรีชาสงสะอายุ ยี่สิบแปด ปี เสียชีวิตคาที่บนถนนสายแหลมฉบังมาบเอียง ฝั่งขาเข้ามาบเอียงในพื้นที่หมู่เก้า ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาก่อนที่รถเก๋งจะขับมาทับซ้ำ
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต